แหมเรื่องของรักไม่สมหวังต่างหรือง้อไม่สำเร็จ

ใช่ อันนี้ยิงจริงๆแล้วนี่แหละค่ะคือเหมือนกับสาวคนนี้เธอรู้ว่าผู้ชายที่เธอกำลังคบหาดูใจ
มีครอบครัวแล้วพยายามจะตีตัวออกห่างค่ะ
สรุปผู้ชายตามมายิงนะคะ
ยิงเธอจนเธอเสียชีวิตแล้วยิงยายจนบาดเจ็บสาหัส
ก่อนที่จะปลิดชีวิตตัวเองตามไปค่ะ
เหตุการณ์รักต้องฆ่านี้ไปเกิดขึ้นที่บ้านพักหมู่ สิบ
ที่ตำบลเนินปออำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรเมื่อคืนนี้เองนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวพรไพรินพุ่มดาราอายุ ยี่สิบหก ปี
สภาพเธอถูกยิงด้วยปืนเข้าที่ศีรษะด้านซ้ายสองนัดค่ะ
และอีกคนนึงที่บาดเจ็บสาหัสก็คือคุณยาย
นางมากชุ่มเย็นค่ะอายุหกสิบหกปีถูกยิงเข้าที่ลำคอค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายกลวัฒน์จันทรประดิษฐ์อายุ ยี่สิบเจ็ด

หลังจากที่ใช้วุฒิปืนยิงทั้งตัวหญิงสาวแล้วก็ยายแล้ว
เขาก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนี่แหละปลิดชีวิตตัวเอง

ตำรวจพบปืนขนาดเก้ามมพร้อมซองกระสุนปืน

พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ต้องไปสืบทราบว่ามันเกิดจากเหตุอะไรกันบ้าง
ทราบมาแบบนี้ว่านายกลวัฒน์มือยิง
มาชอบพอกับนางสาวพรไพรินที่เสียชีวิตนะคะ
ระหว่างที่มีการไปทำงานที่กัมพูชา
แต่ว่าฝ่ายหญิงมารู้ว่าตัวนายกลวัฒน์มีครอบครัวอยู่แล้ว

แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุนี้เนี่ยประมาณสักสองสัปดาห์
นายกลวัฒน์ผู้ก่อเหตุตามมาหาฝ่ายหญิงถึงที่บ้าน
แต่ฝ่ายสาวเนี่ยเธอแจ้งตำรวจไม่ให้นายกรมมายุ่งเกี่ยวกับเธอ
จนคืนเกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะนะคะ
ตัวคนก่อเหตุเหมารถจักรยานยนต์รับจ้างให้มาส่งที่บ้านอีก
ตอนนั้นนางสาวพรไพรินค่ะกับยาย
แล้วก็ยังมีคุณตาอยู่ภายในบ้าน
ตาเนี่ยเล่าว่าสักห้าทุ่มครึ่งตัวผู้ก่อเหตุ
เคาะประตูห้องนอนหลานสาวออกมาคุยกัน
แล้วตัวยายอะแหละนะก็คือ
เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยบอกนี่กลับไปก่อนเถอะ

ตาบอกเห็นท่าไม่ดีรีบไปบอกญาติให้มาช่วย
ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้นสามนัดค่ะ คนตายบอกมันมาแล้วมันมาแล้ว มันจะมาฆ่าหนู
พูดงั้น ยายมันก็อะไรอะไรมาอะไรมาแล้วก็บอกว่าหนูกลับบ้านไปก่อนกลับบ้านไปก่อน ทั้งสามคนเนี่ยบอกให้มันกลับ มันก็ไม่กลับ มันเลยองค์น้ำเตียงมันไปกระชากปืนเข้าลำไง ดังแกรก เวลามันเดินมาอีกเดินมาผมก็
ประตูบ้านมาเลยพอลงมาถึงข้างล่าง
มันงับประตูที่ผมออกมานะ

ทั้งนี้ดังไปแล้ว ปังปังปังได้ยินตามที โอ้คือ

ยังร้องไห้นะคะคือเศร้าเสียใจอยู่เลยนะ
ทีนี้ทางด้านของแม่ของหญิงสาวนางพฤกษาค่ะ
คือก็บอกแบบนี้ว่าลูกสาวเนี่ยเคยมาเล่าให้ตัวเขาฟังว่า
ตัวผู้ก่อเหตุมือยิงเนี่ยเคยบอกว่า
คือไม่มีลูกไม่มีเมียเพิ่งจะอกหักมา
ลูกสาวเองก็เพิ่งจะเลิกกับแฟนก็เลยมีการคบหากัน

ตัดสินใจที่จะออกห่างและเลิกคบ

เพราะแม่เห็นว่ามีตัวเงินตัวทองเลื้อยเข้าบ้านมา
แต่พยายามไล่ยังไงมันก็ไม่ยอมไป
ลองฟังเสียงแม่ค่ะ
ยังไง เป็นแผลที่คอแล้วหมอเอ็กซเรย์มากระสุนกระสุนคาอยู่ที่ไหล่จะคบใครให้ดูให้ดี เราไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้า
เขาเลยอะ สงสารแต่หลานนั่นแหละ เนี่ยคุณผู้ชมคะ
ในระหว่างที่แม่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเรา

ยายเนี่ยก็คือคุณแม่ของคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนี่แหละนะคะ
ซึ่งคุณแม่เองก็ยังทิ้งท้ายด้วยประโยคนั่นแหละว่า
คืออยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เรื่องของลูกสาวอยากให้ไปสอนใจใครหลายคนนะ
ว่าเราไม่รู้หัวนอนปลายเท้าใคร
ทีนี้เนี่ยที่พูดถึงว่าหลานเพราะอะไร
เพราะว่าตัวนางสาวนางสาวพรไพรินเนี่ย
เขามีลูกวัยสี่ขวบด้วย
เท่ากับว่าตอนนี้เด็กต้องกำพร้าแม่นะคะ

คือแม่แม่ของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าเป็นห่วง
ทั้งคุณยายเองแล้วก็ตัวหลานด้วยค่ะ ใช่ค่ะ